จากสถิติเลือกตั้งที่ผ่านมา
บัตรเสียบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด

บัตรดีบัตรเสียและบัตรไม่เลือกผู้ใด

อธิบายง่ายๆบัตรดีคือบัตรที่กากบาทถูกช่อง
คือทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องหมายเลขผู้สมัคร
ในบัตรเลือกตั้งเพียงช่องเดียว
ส่วนบัตรเสียคือกากบาทผิดช่อง
หรือไปเขียนข้อความใดลงในบัตร

แต่ถ้ามีคำเขียนส่วนเกินลงไป

เหล่านี้ถือเป็นบัตรเสีย
ขณะที่บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด

ในอดีตใช้ชื่อไม่ประสงค์ลงคะแนน

กรณีบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด
มีประเด็นสำคัญในการเลือกตั้งครั้งนี้คือ

โดยห้ามผู้สมัครเดิมลงสมัคร